ของช่วงเจ็ดวันอันตรายก็คือเจ็ดกลาง

ตัวเลขสถิติของวันแรกในโครงการเจ็ดวันอันตราย

เพราะว่าจะออกมาสักประมาณ สิบ โมง สิบเอ็ด โมงของวันนี้
แต่ทีนี้เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูว่า

แต่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว
แม้ว่าจะมีการเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะการตั้งด่านตรวจ
ด่านตรวจได้หนึ่งก็คือเป็นการชะลอรถ

แล้วก็เป็นการตรวจดูคนขับด้วย

ด้านหลังนี่เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุไหม
ใช่รถกระบะบรรทุกคนมาอย่างไรนะครับ
ด่านเขาก็มีแต่ละวิธีการที่แตกต่างกัน
เนื่องจากเรียกมาตักเตือนกันแล้วนะครับ

นิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์

แจกลูกอมอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
มีวิธีแตกต่างกันไปเพื่อลดอุบัติเหตุช่วยเหลือประชาชน
แต่ทีนี้ผ่านไปหนึ่งวันก็ยังคงมีอุบัติเหตุอยู่นะคะ
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ

มีการตั้งด่านตรวจจับเมาแล้วขับในวันแรก
บริเวณด้านหน้าเทศบาลตำบลบางบัว
ถนนจรรยานนท์ในตำบลบางบัว

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ถ้าคนขับรถคันนี้ออกจากด่านนี้ไป
โดยที่ไม่ถูกจับกลุ่มหรือถูกตรวจสอบ

โดยวันแรกสามารถจับกลุ่มผู้ที่เมาแล้วขับ
ขี่รถจักรยานยนต์ได้สิบราย
ยึดรถจักรยานยนต์เก้าคัน

ทั้งหมดถูกนำตัวส่งดำเนินคดีค่ะ

ก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของตำรวจแต่ละด่านนะครับ

ท่านไปหาหมวกมาใส่ให้ได้ก่อน

ยืนยันบอกว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่หาหมวกกันน็อกมาใส่ให้ได้

ท่านอาจจะหายเมาเมื่อสองสามวันข้างหน้า

เจ้าหน้าที่เข้าชนะสูตรศพของนายบุญถึง
ปากกระพอกอายุ ห้าสิบห้า ปี
ศพนี้พบอยู่ที่กลางถนนปากท่อ
บางปรังตำบลศรีจุลาอำเภอเมืองนครนายก

ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
สอบถามชาวบ้านที่รู้จักผู้เสียชีวิต
คาดว่าน่าจะถูกรถกระบะชน

คล้ายกับมีรถชนกับวัตถุไม่ทราบชนิด

และในที่เกิดเหตุพบเศษสีบรอนตก

คาดว่าจะเป็นสีของรถคันที่มาชน

หาตัวคนขับรถหาตัวรถคันนี้

ที่สังเวยเจ็ดวันอันตราย
ของจังหวัดนครนายกนายกรัฐมนตรี
บอกว่าอยากจะให้เป็นศูนย์นะ

เป้าหมายในใจของเราทุกปีนะฮะ
อยากให้อุบัติเหตุและตายเป็นศูนย์นะครับ

ในช่วงเจ็ดวันอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ
จากเหตุรถกระบะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
ทำให้ผู้ขับขี่วัย สามสิบห้า ปีเสียชีวิตค่ะ
ที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบนถนนบ้านผือน้ำสม

ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างนะฮะณจุดนี้
และคนขับรถกระบะเหยียบเบรกไม่ทัน
ตำรวจก็ควบคุมตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ในช่วงเจ็ดวันช่วงกลางนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าอยากจะเน้นให้ที่
ภาคส่วนของจังหวัดอำเภอตำบล

เพราะว่าส่วนมากแล้วจะไปเกิดอุบัติเหตุที่จุดนั่นแหละนะคะ

ผ่านไปแล้ว๑วันเจ็ดวันอันตราย

ที่ถนนสายรองที่เขาเป็นห่วงกันนี่แหละ
เนื่องจากมีคนร่วมใช้เป็นจำนวนมากกว่า

ก็เลยใช้ถนนสายรองนี่มากกว่าถนนสายหลัก
รายแรกนี่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดง
ถนนอำเภอตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมือง
รถสิบล้อไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของนายออมแสงทอง
ออมแสงทองเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
ส่วนศพที่สองนะคะเป็นอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำบริเวณ
โค้งอาภาษณ์ตำบลอีปันอำเภอพระแสง
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน

และรายที่สามเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนสุนัขในพื้นที่ตำบลปากฉลุยอำเภอท่าฉาง
ส่งผลให้ชายชาวพม่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
เป็นสามรายของวันแรกในจังหวัดสุราธานีค่ะ
ก็ใส่ใจกดงดสุราปลูกสำนึกขับขี่รับปีใหม่ตั้งสติก่อนสตาร์ท

ขับรถดีมีวินัยรักษาน้ำใจจราจร
อุบัติเหตุตายกลายเป็นศูนย์
นี่คือสิ่งที่หลายคนคาดหวังไว้
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องจำเพื่อเตือนใจในช่วงของการขับขี่ในระยะนี้
โดยเฉพาะเขาบอกว่าช่วงวันนี้
ตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปรถจะออกจากกรุงเทพโอ้โห
กว่าคันนะครับการเดินทางบนท้องถนนเนี่ย
แล้วก็เอเชียออกมิตรภาพฝั่งอีสาน